มาดูเรื่องการเมืองก็ไม่ได้หยุดนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่ก็ต้องเดินหน้าพบปะประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ไปดูกันค่ะว่าแต่ละพักเขาลงพื้นที่หาเสียงกันยังไงบ้างค่ะ
ไปหาเสียงช่วยผู้สมัครที่จังหวัดสมุทรสาครทั้งสามเขตค่ะ
ก็ทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดมหาชัย
มีแม่ค้าเอาดอกกุหลาบสีแดงมาให้ด้วย

แล้วก็ไปกราบสักการะหลวงพ่อบ้านแหลม
มีเสียงวิจารณ์กันมากนะคะบอกว่าพร้อมน้อมรับคำห่วงใย

แต่ว่าถ้านโยบายนี้เกิดสะดุดก็มีนโยบายสำรองอยู่ค่ะ
แล้วก็ยกแขนนี่ทำท่าเบ่งกล้าม
บอกว่าแข็งแรงยังไหวยังสู้นะคะ
เนี่ยค่ะส่วนที่นครพนมนะคะเรียกเสียงฮือฮา
เพราะว่าเป็นการปรากฏตัวของคุณระเบียบรัฐพงพาณิชย์
มากับซาเล้งเลยค่ะนะคะตะเวนรอบเมือง
คุณระเบียบรัฐมาเนี่ยนะคะก็มาช่วยนางมณพรเจริญศรี
มนพรเจริญศรีนะคะผู้สมัครสสเขตสองหาเสียง
มาบอกว่าเมียน้อยเมียหลวงมาช่วยกันเลือกพรรคเพื่อไทยหน่อยค่ะ
กับพ่อค้าแม่ขายในตลาด

ดรสสมณพรเจริญศรี
เขตสองของเรามณพรเจริญศรีเบอร์สองนะครับ

มาช่วยสส ผู้สมัครสอสอหาเสียงนะคะ

คุณหญิงสุดารัฐก็ลุยหาเสียงไปที่สถานีขนส่ง
มาบอกว่าส่งประชาชนกลับต่างจังหวัด

ผู้สื่อข่าวบอกกันเองมากบรรยากาศนะคะ

ช่วงนึงเนี่ยเป็นช่วงที่
คุณหญิงสุดารัฐก็ไปเจอพระรูปหนึ่งนะบอกเนี่ยจะไปอำเภอวังน้อย
แล้วบอกว่าเป็นพื้นที่ที่พักเพื่อไทยมีชื่อเสียงโด่งดัง
คุณหญิงก็เลยรีบตอบกลับไปบอกนี่นี่พรรคไทยสร้างไทยค่ะท่าน
ไปดูพระท่านตอบยังไงนะคะ
โชคดี โชคดีนะบทสามสองดีด้วยช่องสามสอง นะคะ
ท่านก็ท่านเป็นแฟนไทยรัฐ บอกดี นะ อื ม
สามสิบสอง เป็นช่องด้วยเป็นช่องไทยรัฐ
ครับ นะคะส่วนที่กำแพงเพชรค่ะ
ทีมข่าวไปบุกสวนกล้วยไข่ของนายธนสิทธิ์สุเกต
การลงสมัครสอบบัญชีรายชื่อพักรวมแผ่นดินแล้ว

ไปกับเจอคนงาน สามสี่ คนกำลังขุดหน่อกล้วยไข่
ก็เลยถามจริงไหมเขาบอกว่าลาออก
จากพรรครวมแผ่นดินแล้ว

ไปยื่นลาออกที่กรกตเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมา
เพราะคิดดูแล้วไม่เหมาะกับการเป็นนักการเมือง
กลัวกลัวกระทบกับงานโชว์ตัว
เสี่ยงทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเขามีงานโชว์ตัว
นะคะก็ขอขุดหน่อกล้วยเลี้ยงชีพเหมือนเดิมดีกว่า
แล้วบอกตอนนี้ไปจับมือร่วมงาน
กับคุณอู๊ดเป็นต่อค่ะตั้งวงดนตรีกันค่ะ
ที่ผมตัดสินใจลาออกว่าที่สอสอ
ผมเองอะผมไม่เหมาะครับ ผมว่าผมไม่เหมาะกับไอ้

และอย่างบางทีทำอะไรเผื่อผิดไปไม่รู้กฎเกณฑ์เขาผมก็กลัวโดน
กำลังเดินเดินตั้งวงกัน